ที่บริเวณลานหน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง
พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสุรินทร์รวมทั้งนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์บนหลังช้างแห่งเดียวในโลก
มีพระสงฆ์เจ็ดสิบเอ็ดรูปนั่งรับบิณฑบาตบนหลังช้างสามสิบเจ็ดเชือก
เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเทศกาลเข้าพรรษาโดยมีนายพิจิตรบุญทัน
และตักบาทบนหลังช้างเป็นจำนวนมาก
เช่นเดียวกับที่จังหวัดอุบลราชธานี
ชนทียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมหัวหน้าส่วนราชการ
ร่วมกันทำบุญตักบาทบริเวณหน้าศาลหลักเมือง
โดยมีพุทธศาสนิกชนนำอาหารข้าวหวานข้าวสารอาหารแห้งดอกไม้ธูปเทียน
มาร่วมในพิธีทำบุญตักบาทพระพิสุขสงฆ์
ท่ามกลางฝนที่ตกปล่อยในพิธี